พาคุณผู้ชมไปดูหน้าของเศรษฐีใหม่กันหน่อย

โอ้โห มีเศรษฐีใหม่เยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะที่หนองบัวลำพู
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีสามคน

แสดงว่าเล่มนี้มันไปที่หนองบัวลำพูเล่มที่มีรางวัลที่หนึ่ง
เลขนี้คือโชคดีมากเหลือเกิน

เอาไปดูนี่เศรษฐีใหม่แห่งเมืองหนองบัวลำพูถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้อย่างที่บอกไปสามคน
ซึ่งหนึ่งในจำนวนสามคนคือนายคนนี้คุณพิชัยผลพัฒนาอายุ
คุณนิพนธ์เนี่ยผู้เป็นพ่อมักจะฝันเหมือนกันฝันเห็นน้องชายที่เสียไปแล้วเมื่อปีก่อน

กระทั่ง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ซึ่งเงินรางวัลที่ได้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งไปทำบุญให้กับน้องนะ
เหมือนน้องมาบอกเหมือนน้องมาให้หวย
แล้วก็เก็บไว้เอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับเรื่องของ
เป็นทุนในการค้าให้กับตัวเองและครอบครัวต่อไปนะครับส่วนอีกสองคน
ผู้โชคดีที่นี่อีกสองคนนะฮะก็คือทีมข่าวเขาทราบมาคือ
อุทัยบัวศรีอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านตำบลป่าไม้งาม
แล้วก็นางสาวมันธนามรามสิริคนนี้อายุสิบแปดเอง
นะฮะก็เป็นชาวบ้านตำบลกุฎจิกนะฮะก็เป็นผู้โชคดีทั้งหมดสามคน
คุณผู้ชมนะนับว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นวันครบรอบ
ยี่สิบห้า ปีของการสถาปนาจังหวัดพอดีอะฮะ แล้วคนจังหวัดนี้ถูกไปสามคน
จังหวัดให้โชค จังหวัดให้โชคนะฮะนะครับอ้าวไปดูที่นครปฐม
ไปดูที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมที่นี่มีคนโชคดีสาวสวย
สาวใหญ่คนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งอายุสี่สิบสองปีนางสาวตรึงตรา
ไทยศรีคำหรือว่าเจ๊ตา เจ๊ตาเนี่ยเป็นอาสาสมัครช่วยงานเจ้าหน้าที่
มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมจุดบางเลน
เธอก็บอกว่าทำหน้าที่นี้มาสามปีแล้ว พอถึงวันพระก็จะมีการสวดมนต์กับพระจี้กงในมูลนิธิเป็นประจำในคนนี้นะ
ล่าสุดนะฮะล่าสุดเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตรงกับวันพระก็สวดมนต์ตามปกติ
พอดีเนี่ยมีน้องในมูลนิธินำลอตเตอรี่มาขายก็ซื้อไว้ เลขในใจก็คือ สี่สิบ เพราะฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ สี่แสน
ก็เลยซื้อมาเลขท้ายแปดสี่ศูนย์เก็บเอาไว้แล้วก็บอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่จะแก้บนด้วยการเดินรอบพระปฐมเจดีย์หนึ่งรอบ
นะฮะและพอรู้ว่าโอ้โหเธอเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมดีใจตกใจมาก
มาทำบุญด้วยแล้วก็ฝากบอกทุกคน
ร่วมกันทำความดีแล้วความดีจะย้อนกลับมา

เขาทำความดีและสุดท้ายเขาก็ได้ดีกลับไป
ไปฟังเสียงของเศรษฐีคนนี้กันหน่อยนะครับ
ก็คือว่าการทำความดีทุกคนทำไปเถอะค่ะ
ยังไงมันจะต้องย้อนกลับมาถึงตัวท่านทุกคน
ถ้าไม่กลับกับตัวท่านก็บิดามารดา
หรือว่าพี่น้องของทุกคนจะได้รับผลบุญของเรานี้ไปค่ะ
มันคุ้มมากเลยกับการที่เราเอาใจไปช่วยคนอื่นด้วยใจของเรา
โดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทน
มันกลับมาแบบว่าแบบที่เราตั้งตัวไม่ทันถึงทุกวันนี้ค่ะ
คุ้มจริงครับถูกรางวัลที่หนึ่งคุ้ม จริงนะฮะคุ้มจริง
ทางด้านของนางสาวนารีรัฐสุวรรณยศอายุหกสิบเอ็ดปี
คุณผู้ชมไปดูที่หางดงคนนี้กันหน่อยฮะ
นี่อยู่ที่หางดงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ก็ถือเป็นคนดวงเฮงอีกรายถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

สามสิบ หกห้าสามสิบ เออ หกห้าสามสิบ
คือห้าใบใบละหกล้านใช่ไหมได้มาสามสิบล้านบาท
เธอก็บอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากโรงพยาบาลสวนดอก
ตอนไปรักษาตัวเขาป่วยนะ
ตอนแรกเขามองหาเลขคือเขามีเลขในใจ
แต่มันไม่มีแม่ค้าก็บอกว่าเอาอันนี้ไปก็ได้เนี่ย
มันมันใกล้เคียงกันเอาไปเถอะซื้อเก็บไว้ เธอก็เอาเรียก
ที่ต้องการก็ไม่มี ก็เลยซื้ออันนั้นที่แม่ค้ายัดเยียดให้อะ เออซื้อมา แล้วคุณถูกไหมล่ะ ไม่ถูก แต่สุดท้ายพอเอาไปตรวจ ค่ะ เหมือนดิฉันเลย เหมือนดิฉัน เลย ไม่ถูก
โอ้โหมันถูกคุณสามสิบล้าน

ก่อนจากนั้นก่อนนั้นเนี่ยก็มีการบอกญาติให้ทราบ

เป็นหลักฐาน ก่อนที่จะ ไปรับเงินรางวัลที่กองสลากต่อไป ค่ะ อ่าดีดี
โอ้ยสามสิบล้านหนอดเลยนะฮะ อืม
ไปปิดท้ายกันที่เพชรชบูรณ์คุณผู้ชม
หลังจากที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล

ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ทำให้บรรยากาศการซื้อขายมันก็คึกคัก

กองสลากไปออกทีไงคนก็เอ้ย
เอาโชคมาให้หรือเปล่าแบบนั้นนะ
ชาวบ้านก็เชื่อว่ากองสลากน่าจะมีการนำโชคมาให้

ปรากฏว่ามีชาวบ้านที่นี่ถูกรางวัล
เยอะแยะมากมายคือมันเกี่ยวข้องกับจังหวัด

อย่างนายสมบูรณ์บุตรสุยอายุห้าสิบเก้า
เป็นชาวบ้านของอำเภอวังโป่งบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ตาม
รหัสไปรษณีย์คือจังหวัดเนี้ยนะขึ้นต้นด้วยหกเจ็ด อ่าแล้วก็ตามด้วยเลขอะไรก็ว่าไป ซื้อมาสามใบพอออกมาเอาก็ถูกเลขท้ายสองตัวไงเนี่ย ศูนย์ หกเจ็ด ก็ดีใจแค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะ อา ๆ ค่ะ อ๋อ ใช่ๆอ๋อ

เขาก็ถูกเลขท้ายสองตัวหกเจ็ดเหมือนกัน

เป็นอายุของญาติผู้ใหญ่ประกอบกับเป็นรหัส

หลายคนก็เลยซื้อหกเจ็ดเพราะว่ากองสลาก
และไทยรัฐเนี่ยไปที่นี่ไง

สองจังหวัดให้รางวัลเพชรบูรณ์
กับที่หนองบัวลำพู ใช่ ก็ดีใจกับทุกท่านด้วย

อยู่อุบลเหรอ อยู่อุบลเดี๋ยวรอก่อนสามสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ